ผมว่าเราจัดแน่นจัดเต็มจัดมันทุกที่ที่
มาเลยจ้ะ เอาแบบเรียงเรียง ทุกทางทาง จัดไปเลยนะครับกับที่แรกผมพาไปที่จังหวัดราชบุรีครับ
โอ้โหที่ศาลเจ้าแม่จามจุรีภายในหมู่บ้านหนองสลิดอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
จริงอำเภอนี้ดีนะของกินอร่อยเพียบดำเนินสะดวกเนี่ยนะฮะ
ชาวบ้านเขาทยอยไปไหว้ขอโชคขอลาบนะครับทราบข่าวมาว่ามีคนดวงดีถูกลอตเตอรี่จำนวนมาก
ไปเจอกับคนคนหนึ่งนางสาวรัตนาอายุหกสิบสองปี เธอเป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละ
แล้วเธอแวะมาขอของดีของเด็ดจากศาลแห่งนี้เป็นประจำและเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาช่วงต้นปีนั่นแหละ
ถูกรางวัลด้วยเขาบอกว่าถูกรางวัลเกือบทุกงวดเลยนะล่าสุดงวดที่ผ่านมาถูกอีกแล้ว
เธอว่าอย่างนั้นส่วนงวดนี้เธอก็ทำการเสี่ยงเซียมซี ได้ของดีของเด็ดอย่างที่เธอต้องการ ค่ะ
เอาเป็นว่าไม่ได้บอกว่างวดนี้เธอจะถูกอีกนะมันอาจจะพลาดกันได้ของแบบนี้มันไม่ใช่ว่าจะมากันทุกงวด
เอาเป็นว่าดูแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ
ยังไม่หมดนะไปต่ออีกที่อีกทางกันเลยละกันภาคอีสานจ้า
บริเวณเกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีที่นี่ยังคงมีการปิดพื้นที่นะ
ตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมาแล้วปิดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั่นเอง
แต่ชาวบ้านเอ่ยนักเสี่ยงโชคเอ่ยก็พยายามในการเสาะแสวงหาด้วยการตามไปส่องขันน้ำมนต์บ้างล่ะ
ซึ่งพ่อจ้ำคำชโนธเนี่ยทำพิธีเอาไว้เป็นพิธีบวงสวงศาลปู่แม่ย่าพ่อปู่แม่ย่า
แล้วก็ในวันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ทำพิธีไปนะคะ
ชาวบ้านก็บอกว่าโอ้โหตายแล้วในขันน้ำมนต์นี่แหละที่จะทำให้ฉันเนี่ยมีโชคมีลาบ
ไปไม่ได้เนอะ ก็เอามาให้ดูกัน แต่ส่องได้ ส่องในตลอดข่าวได้ ส่วนใครนะชอบของแปลกมามาดูทางนี้ที่บ้านเลขที่หนึ่งหกสามหมู่สองตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ
ต้นขนุนต้นนี้สังเกตให้ดี

ออกลูกออกมาเป็นรูปทรงแปลก
เป็นลูกขนุนลักษณะคล้ายทารกบ้าง
บางลูกนะคุณชนะคุณช่วยสังเกตหน่อย
เขาบอกว่าคล้ายกับอวัยวะเพศชาย

หรือบางลูกน้องใบตองต้องช่วยดู

นะแล้วมันก็ห้อยตรงเตงลูกดกอยู่เต็มต้นแบบนี้
ตรงเตงเลยค่ะ อ๋อนี่รูปหัวใจ เรียกได้ว่ามัน
มันมันห้อยธรรมดาก็ได้ไม่ต้องตรงเตงดีกว่า

ว่ามันเยอะจริงมันดกมาก
ซึ่งเจ้าของบ้านคือนายศรีสมุทรอยู่ดีอายุเจ็ดสิบสามปี
บอกว่าปลูกขนุนพันทองประเสริฐมานานกว่าสิบปีแล้ว
ปลูกนานจนมันสูงประมาณสักห้าเมตร
ที่ผ่านมามันก็ออกลูกรูปทรงประหลาดแบบนี้เกือบทั้งต้น
จนเป็นที่ฮือฮาของชาวบ้านแถวนี้
หลายคนก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภอะนะ
ก็เลยมากราบไหว้ขอพรกันนะ
ชาวบ้านบางคนก็โชคดีแต่บางคนก็รออยู่นะว่าจะโชคดีหรือเปล่า

แต่หมายถึงว่ายังรอโชคอยู่

นี่แหละก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
หรืออาจจะเป็นเรื่องความผิดปกติของการเกิดลูกขนุนก็ได้